ต่อกันที่เรื่องราวความหวานของคู่นี้แล้วกันนะคะ

สำหรับคุณเป๊กเปรมนัดแล้วก็นักร้องเสียงดีค่ะ
คุณนิวนพศรที่ล่าสุดนะฝ่ายหญิงทำเซอร์ไพรส์ค่ะ

ปลื้มขนาดไหนต้องไปถามคุณเป๊กดูค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนอิจฉา

และนักร้องสาวเสียงดีนิวนพัดศร
หลังจากทั้งคู่โชว์โมเมนต์หวาน
ผ่านสื่อเมื่อวันเกิดหนุ่มเป๊กเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
โดยสาวนิวซุ่มไปทำเค้กด้วยฝีมือตัวเอง

ทำเอาเจ้าของวันเกิดเป็นปลื้มสุดเลยค่ะ

ก็ได้มาเผยโมเมนต์สุดประทับใจ
พร้อมยอมรับว่าแปลกใจแล้วก็ปลื้มใจมาก
เพราะไม่คิดว่าสาวนิวจะทุ่มสุดตัวขนาดนี้ค่ะ
วันเกิดที่ผ่านมาก็มีความสุขดีครับ
มีความสุขมากเพราะว่าจริงวันเกิดมีงานที่ต่างจังหวัด

ซึ่งพอดิวเพิ่งรู้ว่านิวหรือแฟนว่างตรงกัน
ประมาณวันจันทร์แล้วเราก็บอกเพื่อนปุบปับตอนเช้าเลยอย่างนี้
บอกไปบอกมาโอ้โหมากันเต็มเลยมากันหมดเลยก็รู้สึกว่าเออดีนะเพื่อน
รวมตัวกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเออจริงก็เซอร์ไพรส์ครับคือเค้กอะ
ก็คือนึกว่าเค้กทั่วไปแหละ แต่ว่ากลายเป็นว่าเค้กที่มา
กลายเป็นว่าเป็นเค้กที่ทำเองอะไรเงี้ย ซึ่ง ที่ เห็นมาเนี่ย
ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีวิแววไปมีเวลาเรียนทำเค้กตอนไหน
ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับที่เขาก็ไม่ค่อยมีเวลา
แต่ยังหาเวลาเล็กน้อยมาทำอะไรพิเศษให้เราในวันพิเศษ

นอกจากนี้หนุ่มเป๊กยังออกตัวว่าไม่หวั่นเรื่องอาถรรพ์เลขเจ็ดที่ใครหลายคนแอบกังวลว่ารักอาจจะถึงทางตัน
รวมถึงเรื่องแต่งงานเจ้าตัวและหวานใจก็ยังไม่คิดถึงเรื่องนี้อยากรอให้พร้อมและรอเวลาที่เหมาะสมค่ะ
ตอนนี้ในอนาคตก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ ถ้าทั้งสองคนพร้อมก็คงจะมีวันเวลาดีๆร่วมกัน
จะบอกว่ากดดันกันเองไหมก็คงไม่หรอกเพราะว่าก็คุยกันแล้วว่าก็ถ้าพร้อมจริงๆก็ ก็คงจะ ลงตัวกัน
เพราะว่าถ้าสุดท้ายเราไปตั้งเดสไลน์หรือตั้งขีดจำกัดให้มันว่าจะต้องเป็นช่วงเวลานี้ปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้า
ทุกอย่างมันจะกดดันไปหมดครับแล้วก็มันจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ความลงตัวของความรักที่แท้จริงก็ได้
ให้มันมาเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าเจ็ดปีจะคิดไม่คิดเนี่ยมันก็คงต้องมีคิดนั่นแหละ
แต่ว่าก็ต้องคิดว่าพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ หาทางป้องกันไว้ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับให้มันแบบมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากที่สุดผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้
แม้คู่นี้ค่ะ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกันนะคะ คู่นี้เขาหวานกันจริงอะไรจริงดูได้จากอินสตาแกรมนะคะ
ก็รอลุ้นแต่งทีเดียวเลยแล้วกันค่ะ